มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

ผมมีพักพวกคนหนึ่งเป็นเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด

ที่เห็นแสงขึ้นมานี่นะจากเทียนไข

เนี่ยปักอยู่ ติดพื้นดินเนี่ย

เวลาพระสวดอะไรต่างในผมนี่ขนลุกหมดแล้วนี่
เชื่อไหมนี่นี่คือพวกแม่ชีนะที่คลุมนี่มันหนาวด้วยช่วง

แล้วเราลองคิดดูว่า
ผมไปโวยวายไอ้คนถ่ายนะ

ของเขา เออภาพเสียหมด ภาพเสียหมด

นี่ไม่ใช่ภาพนั้นด้วยนะเป็นภาพ
ภาพถ่ายแบบจากกล้องธรรมดากล้องฟิล์ม กล้องธรรมดากล้องที่สามสิบหกภาพนั่นแหละ
ก็ใส่ฟิล์มอะเนาะ ครับสามสิบปีแล้ว
รูปนี้สามสิบปีแล้ว ครับ
พอถ่ายมาแล้วมันทำแค่เก้าปีก็หยุดไง

อันนี้เป็นแม่ชีอันนี้เป็นอะไรฮะอันนี้
นี่พวกของเส้นไหว้ทั้งหลายครับ

วิญญาณเขาก็จะขึ้นตามแสงนี้
เขาก็กลับกลับไปเกิดอะเนาะ กลับไปเกิด
ตามแสงนี่ตามขึ้นไปตามลำแสงเนี่ย

ภาพไปแล้ว องค์นี้จะต้องเก่งนะ พระ

โอเคนะฮะแต่ว่าที่แน่เนี่ยนะครับ

ทำให้ได้รับรางวัลที่ปู่ภูมิใจมากด้วย

เข้าถึงประชาชนรุ่นที่หนึ่ง

คำถามหนึ่ง การเป็นอาสาสมัคร

อยู่กับศพมาหลายสิบปี

คำสอนที่ให้เราก็คือว่า

คือการละ แวะ

อยากได้เนี่ยอยากได้อยากมีเนี่ย

อย่างนี้ต้องไม่หวังผลตอบแทน

ซึ่งโลภโลภโกรธหลงทั้งหลาย

ทำความดีละความชั่ว

ทุกวันนี้ปู่ยังทำต่อไปใช่ไหมเรื่องศพเด็กเนี่ย
ทำครับผมจะทำวันที่วันที่สิบเจ็ดตุลา

เราขึ้นไว้ เราขึ้นตรงนี้ไว้ให้ ขึ้นไว้หน้าจอ ใครอยากจะทำบุญร่วมกับ
บริจาคค่ะ บริจาคครับ บริจาคค่ะ

แล้วอีกอันหนึ่งหนูขอทำเป็นเจ้าภาพของกัญชัย

การทำอย่างนี้เท่ากับการแก้กรรมที่ดีที่สุด

คือช่วยวิญญาณให้เขาพ้นพ้นจากทุกข์

มาเองอยู่แล้ว โอเค ครับ คิดว่างั้นนะฮะ ไม่เคยเจอ แต่ปู่ไม่เคยเจอเนาะ เอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวไม่เชื่อลบหลู่ของปู่หลนนะฮะในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณปู่หลนมากนะครับครับขอบคุณครับ เอา

ที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะหรือว่าของดีทีเด็ด

เราได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ครับเรารอเรื่องของท่านอยู่นะฮะนี่จากจังหวัดพะเยาแต่ละจังหวัด
แต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลของคุณคุณมีเรื่องอะไรที่หาคำตอบ
ไม่ได้ที่เด็ดจริงๆเราสองคนก็ยังรอคุณอยู่ฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับ
กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ใน
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
คืนนี้เราไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ